ใช่พาไปดูหลายจังหวัดเลยนะคะบรรยากาศของทหารใหม่
รายงานตัวค่ะเป็นยังไงกันบ้างเขาบอกบางที่เนี่ยนะ

มีกิจกรรมนะคะอย่างขบวนรถหุ้มเกราะ

เริ่มต้นกันที่แรกนะคะพาไปที่อุตรดิษฐ์
ของพิธีต้อนรับทหารใหม่ที่อุตรดิษฐ์
มากันเป็นขบวนรถหุ้มเกราะแล้วก็รถฮัมวี่
แล้วเชื่อไหมทหารใหม่ก็ตื่นตาตื่นใจ
นึกว่าเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเป็นวันเด็ก
แล้วเนี่ยค่ะเขามีการคัดแยกทหารใหม่เข้าหน่วยฝึก
ซึ่งก็จะดูแลทหารใหม่เป็นอย่างดี
แล้วก็เน้นย้ำนะคะจะไม่เกิดอันตราย

อันนี้ญาติพ่อแม่ผู้ปกครองก็สบายใจได้นะคะ
แล้วก็ที่ต้องจัดยุทธโปรกรณ์แสนยานุภาพแบบนี้

โอ้โหแสนยานุภาพกองทัพเป็นความภูมิใจของกองทัพ
ทหารที่เข้ามาจะได้ฝึกยุทธปกรณ์แบบนี้

คือเขาก็มีการจัดรถบัสคันใหญ่เอาไว้ให้เลย หนึ่งคันครับ

เพราะว่าญาติญาติเนี่ยจะได้นั่งรถบัสนี่แหละ

ไปดูซิว่าเดี๋ยวลูกหลานเรา

ไปที่ลบบุรีครับพลตรีวีรยุทธ์อินวร
ผู้บัญชาการศูนย์การบินฐานบกตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี
ต้อนรับผู้ปกครองด้วยการตักอาหารแจกอย่างเป็นกันเอง
พิธีต้อนรับทหารใหม่แล้วก็ได้พาไปชมสถานที่ต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ฝึกสถานที่รักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย

ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดาผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ
ต่อกันเลยค่ะพาไปที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างนะคะ
พันตรีสมชัยปานประเสริฐรักษาการสัสดีอำเภอปากท่อ
จังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาก็มีการจัดกิจกรรมนี่เป็นการต้อนรับทหารใหม่แล้วก็ญาติญาติ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มีการให้โอวาทอวยพรให้ทหารใหม่ที่เข้ารับราชการทหารเนี่ย
ประสบผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย แล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามแนวทางที่กองทัพกำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ไปดูที่สุราธานีนะครับ กลุ่มญาติพี่น้องของพลทหารใหม่ที่เข้ารายงานตัว
ทหารกองเกินผลัดที่สองจากตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
ก็หอบฮิ้วปินโตอาหารนำมารับประทานระหว่างส่งบุตรหลานนะครับ
บรรยากาศเป็นอย่างนี้จริงนะคุณ
ผมเคยไปส่งญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องไปเป็นทหารใหม่แบบนี้
ผู้ปกครองเขาก็เอาอาหารมาทานกัน
มาทานร่วมกันนอกจากครอบครัวตัวเองแล้ว

ซึ่งที่นี่พลตรีมโนธจันกีรีผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สี่สิบ
แล้วก็นายประเวทไทยประยูนรองผู้ว่าราชการ

ค่ายรัตนพลที่อำเภอคลองหอยโข่งที่สงขลานะคะ
ก็เปิดให้ผู้ปกครองแล้วก็ญาติของทหารใหม่

เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองทหารใหม่แล้ว
ขึ้นไปดูเรือนนอน เพราะว่าที่เรือนนอนเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอะค่ะ ครบครัน แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ทุกมุมห้องเลย รวมถึงมีครัวสนาม คอยให้บริการฟรีกับผู้ปกครองแล้วก็ญาติๆของทหารใหม่ด้วยนะคะ
บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขามีช่องทางผ่านโซเชียลมีเดีย
อันนี้ก็สร้างความอุ่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ